มาทำร้ายเรื่องของการทะเลาะวิวาดกันก็ขอให้ดูกรณีของคดีนี้เลยค่ะ
จะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็ต้องมีการเข้าไปดูนะคะ
เพราะว่าตำรวจเองนะคะสนเพชรเกษมวันนี้ได้นำกำลังเข้าไปบุคคลนะคะ
ภายในชุมชนวัดม่วงนะฮะกรณีที่ก่อนหน้านี้มีการโพสต์นะฮะ
ในโลกออนไลน์ว่าจะไปที่เพชรบุรี นี่นี่เป็นคดีบาสใช่ไหม คดีของบาส
ครับ ไปหาบาสนะคะที่อยู่กับหมอปลาตอนนี้
ตำรวจไม่นิ่งนอนใจนะคะเรื่องนี้วันนี้ก็ไปเลยที่ชุมชนวัดม่วง
ไปตรวจค้นนะคะเช้ามืดเลยค่ะนะตำรวจสืบสวนสนเพชรเกษม
ตำรวจสืบสวนนครบานเก้า ตำรวจหนึ่งเก้า
ไปตรวจค้นชุมชนวัดม่วง เก้าจุดสิบสาม เป้าหมายด้วยกันค่ะ
จากที่มีการโพสต์ในเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะคุณนัทพงศ์
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ก็ต้องไปดูนะคะว่าพอมีการโพสต์แบบนี้

กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มของนายบาส
กลุ่มคู่กรณีทั้งหกคนแล้วก็กลุ่มที่โพสต์สร้างสถานการณ์
จากการตรวจค้นบ้านเป้าหมายไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ส่วนผู้ที่โพสต์ข้อความยังไม่พบ
แต่ไม่ได้หยุดนะคะกำลังสืบสวนอยู่ค่ะ
เราก็ยังไม่พบนะครับ ถ้าเกิดมีคนที่ไปทำโพสต์ปลอมหรือทำอะไรขึ้นมาเราดำเนินคดีที่หลัง เราดำเนินคดีครับแน่นอนครับดำเนินคดีแน่นอนครับ
ถ้าเกิดความเสียหายกับใครก็มาแจ้งความได้ มีมากกว่าหกคนนี้ไหมฮะที่ร่วมกันก่อเหตุในวันนั้นนะครับ ก็ในเบื้องต้นขนาดนั้นก็ปรากฏจากกล้องภาพวงจรปิด

ส่วนในทางคดีค่ะก็ดำเนินต่อไปนะคะ
พนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมควบคุมตัว
นายนัทพลมากนามนะคะนายพาสกรชัยมนตรี
นายปารเมษสุริยานายพันกรอึ้งโต
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนซึ่งเป็นคู่กรณีของนายบาสนะคะ
วันนี้เอาไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญาธนบุรี สิบสอง วันค่ะ
ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
และในชั้นสอบส่วนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธ
ตำรวจก็จะต้องสอบพยานอีกเจ็ดปาก
และรอผลตรวจพิสูจน์ของกลางผลชนสูตรบาดแผล
ตรวจสอบประวัติต้องโทษผู้ต้องหา
ซึ่งพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหาด้วยนะคะ
เนื่องจากความผิดมีอัตราโทษสูง
และเป็นการกระทำลักษณะกลุ่มคนร้ายค่ะ
เกรงว่าถ้าปล่อยตัวอาจจะหลบหนี

หรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นได้นะคะ
สารพิจารณาคำร้องและความจำเป็นแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ค่ะ
ภายหลังญาติของผู้ต้องหาทั้งสี่ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวชั้นฝากขัง
สารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวทั้งสี่คน
ตีราคาประกันคนละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
โดยให้ผู้ประกันนำหลักทรัพย์มาประกันภายในเจ็ดวันนะคะ
นี่ก็คือในส่วนของกลุ่มที่เป็นคู่กรณีของในบาส
ส่วนในบาสนะคะหลังจากผ่าตัดแขนหักที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
เมื่อเช้านี้หมอปลากับคุณน้ำฟ้าก็ไปเยี่ยม
แต่ว่ายังเข้าเยี่ยมไม่ได้เพราะว่าเขามีเรื่องของมาตรการโควิดสิบเก้า
ก็มีการวีดีโอคอลคุยสอบถามเรื่องอาการ
ในบาสบอกว่ายังปวดแผลจากการผ่าตัด
นิ้วมือสามารถขยับได้เล็กน้อยหมอให้ดูอาการสองสามวัน
ถ้าไม่แทรกซ้อนก็ให้กลับบ้านได้
นายบาสกับแฟนสาวก็ฝากขอบคุณทั้งหมอปลาเสียเปียรวมถึงผู้ที่ให้ความช่วยเหลือทุก
คนค่ะ แล้วตอนนี้มาร์ชยังกังวลเรื่องอะไรอยู่อีก
หรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม่กังวลอะไรนะครับ เพราะว่าได้ความช่วยเหลือจากทุกคนแล้วก็กำลังใจจากทุกฝ่าย อ่าแล้วเมื่อคืนโทรมากังวล
ร้องไห้ทำไมอะ ฮะ ถามเมื่อคืนกังวลร้องไห้ทำไม เจ็บ เจ็บครับ อ๋อเจ็บที่แกร้องไห้แกเจ็บ อ๋อนึกว่ากังวล
อะไร ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว เพราะตอนเนี้ย เดี๋ยววันพุธน่าจะออกแล้ว
เดี๋ยวมีพวกทนายอนันตชัยเขาจะมามอบเงินให้หนูด้วย แล้วก็
จะมาช่วยคดีหนูกับทนายภัยศาลนี่แหละ เราช่วยกัน